วันนี้เป็นวันแห่งความรักแล้วนะคะ

สำหรับดินเนอร์แสนหวานนะคะ

สามารถชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้ด้วยนะคะ
ติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรหมพันใจกันค่ะ
ดวงอาทิตย์ค่อยๆลาลับขอบฟ้า
ความมืดโรยตัวลงเรื่อยๆ กระทั่งแสงไฟสว่างไสวขึ้นมาแทน
เป็นบรรยากาศรอบตัวที่งดงามในมุมมองแบบ สามร้อยหกสิบ องศา
กลิ่นอายของความรัก ริบบิ้นแดง ดอกกุหลาบ
เพิ่มความโรแมนติกด้วยวิวของเมืองเก่าและเมืองใหม่
ทำให้คู่รักหลายๆคู่เลือกมาดินเนอร์ใต้แสงเทียนที่นี่แบบสองต่อสองค่ะ
ในค่ำคืนวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ต้องมีอาหารสุดพิเศษแบบนี้นี่แหละค่ะ
เพื่อที่จะให้เราดื่มด่ำไปพร้อมๆกับบรรยากาศนะคะ
อย่างจานนี้เป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ มาจากแคนาดาที่รังสรรค์จากเชฟฝรั่งเศสค่ะ
ล็อบสเตอร์กับชีสที่นำเข้าจากฝรั่งเศส ต้มแล้วอบ ห้า นาที
ทำให้เนื้อลอบสเตอร์นุ่มลิ้นผสานกับความเค็มจากชีสกลมกล่อมลงตัว
หรือจะเลือกอาหารจานหลักเป็นเมนูเนื้อวัวนำเข้าจากออสเตรเลีย
สไตล์ฝรั่งเศสโบราณและตับห่านที่ปรุงอย่างพิถีพิถัน
ในเซตเมนูวันวาเลนไทน์ Love Me on the Sky
ยังมีกุ้งเครฟิชอาหารทานเล่น
และเพิ่มความหวานด้วยเยลลี่รสกุหลาบรูปหัวใจ
มาการูนสีชมพู และสตรอเบอรี่ในไวน์แดงผสมน้ำสมุนไพร
ทุกอย่างที่สยามสยามเป็นศิลปะ ศิลปะทุกอย่างคุณดูกับทุกสีเป็นจานอลัง
ใจ วันนี้เป็นวันทุกคนรัก
ทุก จาน inspiration มาจากหัวใจต้องใส่ใจในจาน
เมนูพิเศษเฉพาะวันวาเลนไทน์มีทั้งหมด ห้า คอร์ส สนนราคาตั้งแต่ หกพันสามร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทต่อคู่
รองรับคู่รักในช่วงวันแห่งความรักได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบ คู่
ช่วงเทศกาลพิเศษก็ต้องจองล่วงหน้า เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ และความประทับใจดีๆ ในวันแห่งความรักค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน